โสธรนะคะไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีเสียชีวิตอยู่ข้างอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้าน
แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์ตกอยู่ข้างตัว
เห็นตอนแรกเนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะเป็นลักษณะของการฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แต่ญาติพี่น้องเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือไม่นะคะ
ก็เมื่อวานนี้ค่ะสักตอนเย็นเย็นเกือบเกือบหกโมง
ตำรวจสพภูทรเลิงนกทาพร้อมด้วยกู้ภัยพรพระแม่เข้าไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตก็คือพบศพอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ
ใต้ต้นไม้ในพื้นที่อำเภอเริงนกทานี่แหละ
จังหวัดยะโสธรมันจะมีอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจร
ผู้เสียชีวิตคือนายเดชฤทธิ์แถมทิมอายุยี่สิบ
สภาพศพนอนหงายหน้าใส่กางเกงยีนขาสั้นใส่เสื้อแขนยาว
มีบาดแผลที่ด้านหลังศีรษะประมาณสองเซนติเมตร
มีเศษชิ้นส่วนอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ตกอยู่ข้างศพ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ใต้เบาะมีเงินสดอยู่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทมีขนมแล้วกุญแจยังเสียบไว้อยู่เลย
กู้ภัยส่งศพไปตรวจที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุใต้ต้นไม้เป็นต้นพุษานะคะ
ริมถนนรอบอ่างเก็บน้ำไปกับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่สุธิศักดิ์สมประสงค์อายุสี่สิบสองคือผู้ใหญ่เป็นคนพบศพคนแรก
ผู้ใหญ่สุธิศักดิ์บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
ที่ถนนรอบอ่างเก็บน้ำจะไปร้านค้าเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดอยู่ริมถนน
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไร ขากลับชาวบ้านโบกรถให้จอด ครับ
บอกว่าเนี่ยมีคนไปนอนอยู่ใต้ต้นพุษาไม่รู้เป็นหรือตาย
ก็เลยรีบไปดูปรากฏว่าคือตายเป็นศพนะคะอยู่ใต้ต้นไม้
มีเลือดออกอยู่ที่บริเวณท้ายถอย คือตอนแรกคิดว่าเขาตกต้นไม้ลงมาตาย
แต่พอไปดูใกล้ใกล้อ้าวมีปืนอยู่ใกล้ตัวก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
ลักษณะเขานอนอยู่ยังไงครับผู้ใหญ่
นอนอย่างนี้ครับตะแคงครับ
อ้าปากหรือหรือข้างตัวมีอะไรบ้างไหมฮะ
ข้างตัวนี่มันจะจะมีเหล็ก เหล็กเหลี่ยมเล็กๆประมาณคืบนี่แหละครับ
นะครับก็เห็นสองอย่างแค่นี้
ไปเติมน้ำมันห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามกิโล
เจ้าของร้านนางสาวกันนิกาอายุยี่สิบห้าบอกว่าผู้ตายมาซื้อของที่ร้านเป็นประจำ

ท่าทางดูไม่น่าจะแบบไปคิดสั้นฆ่าตัวตายเลยนะคะ
เมื่อวานก็มาซื้อน้ำมันค่ะซื้อน้ำมันแล้วก็แล้วก็
ไปอะค่ะไปแล้วก็เห็นขี่กลับมาวกกลับมาอีก
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่
แต่ว่าคือเป็นเป็นเหม่อค่ะ
มารู้ทีหลังตอนที่ตำรวจมาใช่ไหม ตำรวจเขาว่า ใช่ค่ะ

เห็นเขาลงเฟสกันก็ตกใจค่ะเพราะว่าเจอหน้ากันทุกวันค่ะ
แม่ของผู้ตายค่ะแม่ของผู้ตายอายุห้าสิบสาม
บอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อว่าลูกชายฆ่าตัวตายเพราะมันไม่มีสัญญาณบอกเหตุอะไรเลย
ที่ผ่านมาลูกชายก็ปกติไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุรีไม่ได้เสพยาเสพติด
ก็อยากจะให้ตำรวจตรวจสอบให้ละเอียดนิดนึงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
อดีตภรรยาก็เสียชีวิตไปช่วงปีใหม่นี้เองก็มีลูกสาวด้วยกันคนนึง
ตอนนี้อยู่กับทางครอบครัวนี่แหละตัวลูกชายก็ไม่ได้สูงสิงอะไรกับใคร
ไม่รู้ ไม่เคย ผลพิสูจน์เขาก็บอกว่ามีคนเอาปืน ลูกมือปืนกรอกปาก
เขาก็บอกว่าอย่างนี้ตำรวจนะ

เบื้องต้นเนี่ยมีคราบเขม่าวดินปืนในช่องปาก

ก็คล้ายจะเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่ยังไม่สรุปนะคะว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ครับ เดี๋ยวรอฟังกันต่อไป